แล้วก็เรื่องของคดีลาลาเบล

มีการเก็บรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานจากฝ่ายต่างนะคะ
ล่าสุดแม่ของลาลาเบลก็ออกมาให้ข้อมูล
คิดว่าน่าจะมีขบวนการ

แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แม่บอกว่าอยากจะรอผลก่อน

ถ้าหากว่าได้ผลนี้แล้วก็จะชาปนกิจทันที
หลังจากที่สวดวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ
บรรยากาศงานสวดพระอภิษฐรรมศพของลาลาเบล

รวมทั้งเพื่อนพี่น้องในวงการพริตตี้มาร่วมไว้อาลัยอย่างต่อเนื่อง
คืนนี้จะเป็นการสวดคืนสุดท้ายค่ะ
ที่ครอบครัวจะนำศพของน้องเก็บไว้
เพื่อรอผลการพิสูจน์จากนิติเวศ
แล้วก็จะได้กำหนดวันชาปนกิจภายหลัง

ลูกสาวของลาลาเบลอายุแค่สามขวบเองเนี่ย
ก็ได้วาดภาพพร้อมกับระบายสีหน้าโรงศพผู้เป็นแม่อีกด้วย
โดยนางสุภามาศนรพันธ์พิพัฒน์

วันนี้แม่และยงยงคือแฟนของลาลาเบลเนี่ย
จะเดินทางนะคะไปที่ศูนย์นิติเวศ

แต่ว่าได้พูดคุยกันแค่เรื่องคดีความเฉยๆค่ะยังไม่ได้มีข้อสรุปหรือว่ามีความคืบหน้าใดๆแต่แม่เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีที่จะทำให้คดีมีความชัดเจน
ขณะเดียวกันแม่และครอบครัวก็ยังรอคอยความชัดเจนของผลการชนสูตรศพ

ก็จะได้มีการกำหนดวันชาปนกิจต่อไปด้วย
ทีนี้ทีมข่าวเราถามถึงสาเหตุการตายของน้องค่ะ
แม่บอกว่าน่าจะมีการทำเป็นขบวนการ

ไม่เชื่อว่าน้ำอุ่นจะก่อเหตุเพียงคนเดียว
ซึ่งหลังจากที่ลาลาเบลเสียชีวิตนั้น
ฝ่ายพ่อของน้ำอุ่นโทรมาแสดงความเสียใจค่ะ
โทรมาหนึ่งครั้งแล้วก็หายไป
ยังไม่มีการติดต่อเข้ามาเพื่อพูดคุยหรือว่าขอขมาแต่อย่างใด
ส่วนเรื่องที่มีพยานต่างเข้าไปให้ปากคำแก่ตำรวจเพิ่มเติมนั้น
แม่ของลาลาเบลก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือ

รวมทั้งกรณีที่มีคนออกมาแฉพฤติกรรมของน้ำอุ่นเองเนี่ย

เพราะถือว่าเป็นการเตือนสังคมให้ระมัดระวังตัวมากขึ้นด้วย
ทีมข่าวถามต่อไปเรื่องการวางแผนครอบครัวค่ะ
แม่บอกว่าตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไง
เพราะที่บ้านเนี่ยก็มีแต่คนสูงอายุ
มีหลานสามขวบที่ต้องเลี้ยงดูด้วย
ตอนนี้ครอบครัวรออย่างเดียวเลยก็คือผลการพิสูจน์
ถ้าทุกอย่างแน่ชัดแล้วก็จะได้ส่งลาลาเบลไปสวรรค์อย่างสบายใจค่ะ
วัดก่อนค่ะที่นี่เขาก็จะมีที่ให้เก็บไว้ก่อนนะจนฝ่ายเดี๋ยวพอคดี รู้ชัดเจนอันนู้นนี่แล้วอะก็ถึงจะมาเผาน้อง เชื่อว่ามีคนอื่นที่เกี่ยวข้องอยู่ไหมครับ ไอ้เชื่อมันเชื่อตั้งแต่ทีแรกแล้วพูดจริงๆนะเพราะว่าแม่ก็คิดว่าคนเดียวน่าจะทำไม่ได้ อืม ใช่ เหมือนกับ เหมือนกับว่า วางแผนกันเอาไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบคือน่าจะมีคนอื่นมาร่วมมา ร่วมด้วย

ใจคิดเองนะอันนี้คิดเองนะไม่ได้ว่านั่น
คิดแบบนั้นคนเองคงทำคนเดียวคงทำไม่ได้ขนาดนี้
เพราะว่าตอนแรกก็ตอบตอบไม่เหมือนกับ ใช่ ใช่

ก็อยากจะบอกน้องว่าใครทำน้องอะนะ
โดนจิตโดนใจให้ให้เขาจับได้
ถ้าวิญญาณน้องยังอยู่ได้ยินแม่พูดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ
จริงใครทำให้เอาออกมาให้หมดอย่างน้อยมันก็จะช่วยสังคมอีกด้านหนึ่ง
ถ้าปล่อยไว้เถอะมีอีกเรื่อย
ส่วนความเคลื่อนไหวเรื่องคดีค่ะ
วันนี้คุณแม่ของลาลาเบลและแฟนหนุ่มก็จะเดินทางไปพบฝ่ายสืบสวนสนบุคโล

หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนจะพาทั้งสองเดินทางไปที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ
เพื่อฟังการสอบปากคำจากแพทย์ผู้ชนสูตรศพของลาลาเบล
เพื่อให้ญาติได้ทราบถึงขั้นตอนการทำงานแล้วก็ไม่ให้เกิดข้อกังขาหรือความสับสนของข้อมูลนะคะ
อีกหนึ่งหลักฐานสำคัญสำหรับคดีการเสียชีวิตของพริตตี้สาวลาลาเบลก็คือเรื่องของกล้องวงจรปิดนะคะ
ซึ่งกล้องวงจรปิดเองเนี่ยมีทั้งจากที่หน้างานซึ่งจัดปาร์ตี้เนี่ยนะคะ
เชื่อมโยงไปจนถึงบริเวณภายในคอนโดทั้งหมดซึ่งเห็นพฤติกรรมของน้ำอุ่น
คือเริ่มจากบริเวณด้านหน้าเป็นบ้านนะคะของที่มีการจัดปาร์ตี้
จุดนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่เกิดเหตุคือ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาจะเห็นว่าน้ำอุ่น
อุ้มลาลาเบลออกมาจากงานปาร์ตี้ ตามภาพเลยนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที
จุดนี้เองจากคำบอกเล่าของในตีในตีนี่เป็นเจ้าของบ้านนะคะบอกว่าตอนนั้นมีโอกาสถามลาลาเบลว่าไหวไหม
ในช่วงที่ออกมาเนี่ยนะคะออกมาจากบ้านลาลาเบลได้ตอบกลับคืนไปว่าไหว
แสดงว่าช่วงนี้ลาลาเบลยังไม่ได้มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นยังมีส

หลังจากนั้นพากันมาที่บริเวณลานจอดรถก็คือช่วงเวลาทั้งหมดเนี่ย
เกิดขึ้นในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที
หลังจากนั้นน้ำอุ่นพาเบลขึ้นรถค่ะขับออกมา
จุดนี้หากยังจำกันได้ระหว่างที่อยู่บนรถช่วงเวลานั้นคือ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีบวกมาอีก สิบ นาที
น้ำอุ่นโพสต์ภาพนี้เป็นภาพที่เบลหมดสติอยู่ในรถโพสต์ลงในกลุ่มไลน์
เนี่ยนะคะโพสต์ภาพนี้ลงในกลุ่มไลน์แล้วก็ระบุข้อความไว้
หลังจากนั้นผ่านไป สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีน้ำอุ่นโพสต์ภาพเบลปากเขียวคล้ำ
นี่เป็นภาพถัดมานะคะที่เขาถ่ายเบลแล้วก็โพสต์ลงในกรุ๊ปเดิม
หลังจากนั้นค่ะผ่านไปสองนาทีเท่านั้นเองน้ำอุ่นแชทบอกเพื่อนในกรุ๊ปเดียวกัน
กรุ๊ปไลน์เดียวกันเป็นข้อความทีนี้ไม่ได้เป็นภาพเลยนะเป็นข้อความบอกว่าเพิ่งถึงคอนโด
ต่อเนื่องกันเลยนะคะไปที่กล้องวงจรปิดที่คอนโดมิเนียมซึ่งเป็นที่พักของน้ำอุ่น
นาฬิกายี่สิบสามนาทีค่ะจุดนี้คือลานจอดรถของคอนโดจะเห็นว่าน้ำอุ่นอุ้มเบลออกมาจากรถเพื่อเข้าไปในตัวอาคารคอนโด
รับภาพต่อไปเลยค่ะเป็นภาพถัดมาจากลานจอดรถเข้ามาในคอนโดนะคะเป็นทางเข้าของอาคาร คือจุดนี้เขาบอกว่าต้องขึ้นบันไดไม่กี่ขั้นเท่านั้นเอง
แต่น้ำอุ่นอุ้มเบลไม่ไหวแล้วอย่างที่น้ำอุ่นแชทบอกเพื่อนๆในกลุ่มไลน์หลายครั้งว่าเบลทิ้งตัวตลอดเลย ลักษณะก็คืออุ้มไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะ อ่าเออดูสิ
คือไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้แล้วมุมนี้จะเห็นว่าน้ำอุ่นวางเบลลงกับพื้นเลยนะแขนขาของพริตตี้สาวเบลพับลงไปคือลักษณะไม่มีสติควบคุมตัวเองแล้ว
หลังจากนั้นไปแตะคีย์การ์ดไงคะเพื่อที่จะเปิดประตูแล้วกลับมาอุ้มร่างของเบลอย่างทุลักทุเลผ่านประตูนี้เข้าไปแล้วก็ไปขึ้นลิฟต์ต่อ โดยที่มีคนที่พักในคอนโดเนี่ยเข้าลิฟต์ไปก่อนคนนั้นเขาก็บอกเขาเห็นน้ำอุ่นนะก็เลยกดลิฟต์รอ พอน้ำอุ่นเข้าลิฟต์ไปแล้ววางเบลลงในลิฟต์อีกกดลิฟต์ไปที่ชั้นหกจุดเนี้ยกึ่งอุ้มกึ่งลากแล้วนะคะก็คืออุ้มด้วยลากด้วยนี่เป็นช่วงที่เข้ามาในลิฟต์จะเห็นว่า
คนที่อาศัยอยู่ในคอนโดเดียวกันเขาเปิดรอ เนี่ย แล้วก็วางลงที่พื้นนะ พอถึงชั้นหกซึ่งเป็นห้องของน้ำอุ่น น้ำอุ่นจะทั้งลากทั้งดึงเนี่ยค่ะเป็นจุดที่ออกจากลิฟต์ ค่ะ อืมอืม ค่ะอืมคือก็อุ้มมาตั้งแต่รถอะ อุ้มมานานอะนะ คะ อ่า จุดนี้เป็นจุด ที่ลากแล้วนะคะ ต่อไปเป็นคลิปที่ เห็นกันเมื่อวานนี้ก็คือน้ำอุ่นเนี่ยลากเบลไปตามพื้นและหลังจากนั้นมันจะลับผ่านลับผ่านแล้วก็หายเข้าไปที่มุมนี้นะคะ จุดนี้เป็นจุดที่เป็นจุดต่อมาคือ อัน เนี้ยลากเลยนะอืมอีกมุมหนึ่งนะ
ห้องของน้ำอุ่นเลยเมื่อลากมาถึงหน้าห้องจะเห็นว่าวางเบลลงนอนกับพื้นแบบนี้เลยนอนราบแบบนี้เลยนะแล้วก็ใช้กุญแจไขประตูห้องเข้าไปค่ะ จากนั้นข้ามไปเลยนะคะคือจุดนี้เป็นช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะคะ ประมาณสองทุ่มขออภัยนะคะหลังจากนั้น มันหายเข้าไปเลยเพราะว่าเป็นห้องส่วนตัวไง ค่ะ ข้ามไปเลยจนถึงช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งซึ่งหากเทียบเวลาตามการชันสูตรเบื้อง

ให้ด้วยนะช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาหนึ่งนาฬิกาเก้านาทีพอดีค่ะนี่เป็นช่วงที่ลากมาที่โซฟาของคอนโดนะคะแล้วก็จะมีการจัดวางท่าทีให้เป็นลักษณะกึ่งนั่งกึ่งนอนนะคะ ไม่มีสติแล้วนะคะตอนนี้แล้วหลังจากนั้นจัดท่าทางเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำอุ่นไปไหนน้ำอุ่นเดินออกมา แล้วก็กลับออกไปเลยนะค่ะ อืมค่ะ คะ แต่ว่าเขาบอกว่ามีการสังเกตจากกล้องวงจรปิดว่ามีท่าทีที่กระวนกระวายเดินวนไปวนมาอยู่ครู่หนึ่งแล้วค่อยเดินออกไป นี่จะเห็นว่ากระวนกระวายเหมือน อืม
คิดอะไรย้ำคิดย้ำทำเดี๋ยวจะกลับไปกลับมาแบบนี้นะ แล้วช่วงเวลาตีหนึ่งสี่สิบเอ็ดนาทีน้ำอุ่นโพสต์ภาพเบลนอนหมดสติที่โซฟาในกรุ๊ปไลน์กรุ๊ปเดิม
เนี่ยค่ะเป็นข้อความสุดท้าย แล้วเขาบอกว่าเหนื่อยพี่กว่าจะอุ้มลงมาได้เหมือนเขารายงานกับเพื่อนกลุ่มนี้ตลอดเวลาเลยนะ ใช่นี่แหละนะคะ
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วมีเพื่อนมาพบเบลในภายหลังแล้วนำศพขออภัยนะคะนำตัวนำร่างเนี่ย
ส่งให้แพทย์ชันสูตรช่วงเวลา สามนาฬิกานี่คือไทม์ไลน์ทั้งหมดที่เราดูได้เชื่อมต่อได้เชื่อมโยงได้จากภาพกล้องวงจรปิดตั้งแต่บริเวณหน้าบ้านที่มีการจัดปาร์ตี้จนถึงคอนโด
และจากกล้องวงจรปิดภาพต่างๆที่ทยอยหลุดออกมาเนี่ยชาวเน็ตเขามีการตั้งข้อสงสัยถึงนาฬิกาอยู่ สองสาม เรือนด้วยกัน ค่ะโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดในคอนโดนี่นะคะตอนที่น้ำอุ่นอุ้มเบลออกมาเนี่ยนาฬิกาของเบลเนี่ยมีความน่าสนใจค่ะ เป็นความสงสัยของชาวเน็ตแล้วก็ตั้งข้อสังเกค่ะ ตที่ข้อมือของเบลมีชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่านาฬิกาสีชมพูที่เธอสวมใส่เรือนนี้ค่ะ
หากตรวจสอบดูอาจจะทำให้ทราบว่าชีพจรของเบลเนี่ยเต้นอ่อนลงช่วงไหน หรือหัวใจหยุดเต้นเมื่อไหร่ เวลาเท่าไหร่นะคะ
แล้วก็ไปพบที่คอนโดด้วยว่าในขณะที่พบเบลเนี่ยนาฬิกาเรือนดังกล่าวอยู่ในกระเป๋าวางอยู่ข้างตัวเบล
แต่ขณะเกิดเหตุก็ไม่ได้มีใครสนใจสิ่งอื่นเลย
เพราะว่าสนใจแต่ตัวของลัลลาเบลค่ะ
ตอนนี้เรื่องนาฬิกาตำรวจเขาเอาไปตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุเลยครับ

แต่ว่าทางตำรวจยังไม่ได้แจ้งผลว่าผลออกมายังไงเป็นมายังไงครับ

เขาบอกว่าเดี๋ยวรอผลชนะสูตรทีเดียวแล้วเขาก็จะดำเนินการทีเดียวครับ
กระเป๋าไม่ได้แตกครับแต่แต่ตัวน้อง
คือนอกจากนี้เนี่ยนะคะก็ยังมีกระแสร้อนแรงในโซเชียล
เขามีการโพสต์ภาพที่แคปจากคลิปที่น้ำอุ่นถ่ายเบล
ซึ่งนอนไม่ได้สติอยู่ในงานปาร์ตี้ที่บ้าน
ย่านอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะคะ
ในคลิปดังกล่าวมีมือผู้ชายเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นไปพร้อมกัน
เนี่ยอันนี้เข้าไปลูบใบหน้าของเบลอยู่หลายครั้ง
คุณผู้ชมคุณสุภาษาราสังเกตดี
จะเห็นว่ามือผู้ชายปริศนาที่รูปศีรษะของเบลเนี่ย
สวมใส่นาฬิกาเหล็กสีทองคาดดำ
ลักษณะมือนี่นะไม่ใช่น้ำอุ่นแน่นอนแล้ว

ชาวเน็ตยังนำภาพวงจรปิดในคอนโดของน้ำอุ่น
ที่จับภาพเจ้าตัวกำลังอุ้มร่างเบล
ก็พบว่านาฬิกาของน้ำอุ่นจริงแล้วมีสายสีดำ
ก็เลยทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าคดีนี้เนี่ยน่าจะมีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการเสียชีวิตของเบลมากกว่าหนึ่งคนอย่างแน่นอน
อย่างไรก็ตามทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงไปตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ
พบว่าช่วงเวลาที่น้ำอุ่นโพสต์คลิปดังกล่าวในกลุ่มไลน์
คือเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีของวันที่ สิบหก กันยายน
ซึ่งยังอยู่ในช่วงเวลาปาร์ตี้รื่นเริง
จึงเป็นไปได้ที่มือของคนอื่นภายในงานที่เข้ามาซักถาม
มาถามมาปลุกเบลให้รู้สึกตัวเนี่ย
แล้วก็นาฬิกาเรือนนี้ก็มีความคล้ายคลึงกับของบุคคลในงานปาร์ตี้จริง
ประเด็นนี้จึงอาจจะยังไม่สามารถตอบคำถามได้ว่า
เจ้าของนาฬิกาเรือนนี้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลาลาเบลหรือไม่ค่ะ
ก็คือช่วงเวลาที่ไปจับเนี่ยยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ แยกตัวออกมา แยกตัวออกมา
ก็คดีต้องอาศัยการเก็บข้อมูลพยานหลักฐานโดยละเอียด
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทางด้านผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด
ก็เลยยังไม่ได้ยืนยันเรื่องของการแจ้งข้อหาน้ำอุ่นด้วย
บอกว่ายังไม่พบความเชื่อมโยงในการเสียชีวิตนะคะ
ก็เลยต้องรอค่ะรอผลตรวจจากนิติเวศที่จะออกสัปดาห์หน้าก่อน
ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเนี่ยก็จะได้มีการตามตัวผู้ก่อเหตุ
แจ้งข้อกล่าวหาให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย
ในเรื่องของทางคดีนะคะคดีการเสียชีวิตของนางสาวทิติมา
นรพันธ์พิพัฒน์นะคะหรือลาลาเบลอายุยี่สิบห้าปี
เมื่อวานนี้ที่สนบุคโลพลตำรวจตรีสำริทตรงเต้า
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดก็ได้ติดตามความคืบหน้ากับชุดสืบสวนสนบุคโลค่ะ
ประชุมกันนานสองชั่วโมงเลยบอกว่าตอนนี้ตำรวจได้สอบปากคำพยาน
และบุคคลใกล้ชิดไปแล้วยี่สิบปาก ส่วนคนในงานปาร์ตี้สิบคน
หลายคนเนี่ยก็ให้การเป็นประโยชน์ต่อการไขปมปริศนาคดีนี้นะคะ
สำหรับการแจ้งความเอาผิดกับนายรัชเดชวงธบุตรหรือน้ำอุ่นนั้น
ท่านบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับใคร
เนื่องจากความผิดที่เกิดขึ้นมีหลายกรรมค่ะ
ตอนนี้ต้องมุ่งเป้าไปยังสาเหตุการตายว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
เดี๋ยวฟังเสียงของผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดเลยนะคะ
พยานที่เราสอบเพิ่มเติมได้เมื่อวานนี้ก็เป็นไปในทางเดียวกันว่า
น้ำอุ่นเนี่ยก็ลินเหล้าให้กับผู้ตายทาน ทั้งเพียวทั้งผสมน้ำ
แต่ในการพิสูจน์เนี่ยมันต้องพิสูจน์เวลาตายที่ค่อนข้างจะใกล้เคียง
จะเป็นการพิสูจน์ตรงนั้นมากกว่านะครับ
อย่างกรณีถ้าเราจะสันนิษฐานว่ากินเหล้าแล้วก็กดทับประสาท
แล้วก็เป็นเหตุให้น้องเขาเสียชีวิตเพราะว่าหยุดหายใจเพราะตรงนี้
เรายังไม่กล้าฟันธงนะครับขอรอผลการตรวจที่เรากำลังรอ
ก็คือผลนิติเวชอย่างไรเนี่ยนะฮะมันมันปฏิเสธได้โดยยากเลยล่ะ
ส่วนตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลอะไรนะคะ
บอกว่าต้องรอผลจากนิติวิทยาศาสตร์ออกมาก่อน
แต่ถามถึงใครที่ต้องสงสัยมากที่สุด
ตอนนี้ก็ยังพุ่งเป้าไปที่น้ำอุ่นเพียงคนเดียวนะคะ
สามประเด็นที่รอผลชนสูตรอยู่นะคะ
สาเหตุการเสียชีวิตก็คือหนึ่งเสพยาเสพ
ติดเกินขนาดสองหัวใจวายสามดื่มสุรามากเกินไป
เดี๋ยวรอนะวันจันทร์น่าจะได้ความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะ